พาคุณผู้ชมกลับมาดูบรรยากาศ
ที่ด้านหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเก้านะครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นเล็กน้อยนะครับ
หลังจากที่บริเวณพื้นที่หน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเก้านะครับ
ไม่สามารถรับมวลชนผู้ที่จะมาชุมนุมได้นะครับ
ทำให้เหล่าผู้ชุมนุมนะครับต้องมีการเคลื่อนลงมาบนถนนจนทำ
แล้วเดินเข้ามานะครับเพื่อจะปิดถนนที่เหลือเพียงเลนเดียวนะครับ
จนทำให้ทางเจ้าที่ตำรวจสอนอบางยี่ขันเนี่ยครับต้องเข้ามาระงับเหตุ
และขอความร่วมมือจากมวลชนให้ถอยกลับไปแล้วเปิด ถนนไว้ให้เลนเดียว
เพื่อให้รถเนี่ยครับสามารถขับเคลื่อนไปได้ครับ

ตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีเหล่ามวลชนคณะราษฎรหกสามเนี่ยครับได้เข้ามาร่วมชุมนุมกัน
บริเวณลานหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเก้า กันอย่างเต็มพื้นที่ไปหมดเลยนะครับ
จนทำให้พื้นที่หน้าห้างเนี่ยครับ จุคนไม่ได้แล้วนะครับ จึงทำให้มีมวลชนบางคนเนี่ยครับ
ที่ไม่สามารถลงมาร่วมชุมนุมได้ต้องฟังการปลาใสอยู่บนสะพานลอยเท่านั้นนะครับ
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปครับเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นเล็กน้อยนะครับ
เมื่อมวลชนเนี่ยครับได้ทำการเคลื่อนตัวออกมาปิดถนน
ปิ่นเก้ามุ่งหน้าไปตลิ่งชันนะครับหลังซึ่ง เดิมทีเนี่ยครับ
เปิดไว้เพียงเลนเดียวก็ได้ทำการลงมาปิดถนนทั้งหมดนะครับ
เพื่อให้เหล่ามวลชนที่อยู่ด้านบนสะพานลอยนะครับสามารถลงมาร่วมชุมนุมได้นะครับ
จนทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสอนอบางยี่ขันนะครับ
เข้ามาระงับเหตุการณ์แล้วก็ขอความร่วมมือกับมวลชนนะครับ
ว่าขอเปิดทางเพื่อระบายรถเลนเดียวนะครับซึ่งมวลชนนะครับ
ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าจะมีมวลชนที่เป็นกาดอาสานะครับ
ยืนอยู่บนยืนอยู่บริเวณเส้นขาวแบ่งเลนนะครับ
ยืนเพื่อโบกรถให้รถเนี่ยครับวิ่งได้เลนขวาสุดเลนเดียวนะครับ
ซึ่งกาดอาสาวนี้นะครับนอกจากที่จะมาโบกรถแล้วนะครับ
ก็มาดูแลความปลอดภัยให้กับมวลชนที่เข้ามาร่วมชุมนุมกันในวันนี้ด้วยนะครับ
ภาพไกลครับคุณผู้ชมมองออกไปอีกฝั่งนะครับ
ปั๊มน้ำมันซัดโก้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าณเวลานี้นะครับ
ยังมีมวลชนเนี่ยครับเดินทางทยอยเดินทางเข้ามากัน
ร่วมชุมนุมกันอย่างต่อเนื่อง จนทำให้เนี่ยครับ
พื้นที่ตรงนี้มันไม่พอแล้วครับคนเอ่อล้นออกไป

เนี่ยครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศสดสดบริเวณ
ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับบริเวณหน้าห้าง
เนืองแน่นไปด้วยมวลชนทั้งนั่งฟังปลาใส
ทั้งยืนฟังปลาใส ในขณะเดียวกันนะครับ
ก็มี รถจักรยานยนต์ขับผ่านมาก็แสดงสัญลักษณ์สามนิ้ว
แล้วก็บีบแต่ให้กำลังใจกับเหล่ามวลชนที่มาร่วมชุมนุมในวันนี้ด้วยนะครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับจะเห็นว่ามีการอาสานะครับ
คอยยืนอยู่บริเวณเส้นขาวแบ่งเลนนะครับเพื่อโบกรถ
แล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับมวลชนที่มาชุมนุมด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ
ภาพด้านบนครับสองสะพานนี้ครับเป็นสะพานที่จะข้าม
เต็มสะพานลอยทั้งสองสะพานลอยเลยนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้าม
คุณผู้ชมครับฝั่งตรงข้ามของเซ็นทรัลนะครับ
ก็มีมวลชนบางส่วนนะครับที่ไม่สามารถที่จะข้ามมาร่วมชุมนุมได้
เพราะอย่างที่ผมบอกคือพื้นที่ตรงนี้ไม่พอนะครับ
ทำพื้นที่ตรงนี้ไม่พอทำให้มวลชนเนี่ยครับต้องรออยู่ฝั่ง ฝั่งฝั่งตรงข้ามนะครับ
แล้วก็ตะโกนให้กำลังใจมาเรื่อยเรื่อยนะครับ ในส่วนของเวทีการชุมนุมนะครับ
จะอยู่บริเวณ อ่าบนถนนนะครับซึ่งจะมีเหล่ามวลชนเนี่ยครับ
สลับกันมาขึ้นปลาใสกันเป็นทอดทอดนะครับ ซึ่งณเวลานี้นะครับ
ผมยังไม่ได้ ยังยังไม่ได้รับรายงานนะครับว่า
มวลชนเนี่ยครับที่ขึ้นปลาใสเนี่ยจะมีการยุติการชุมนุมกันในเวลาไหนนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศสดบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้า
เซ็นทรัลปิ่นเก้านะครับ ตั้งแต่ลานทางเข้าห้างนะครับ
เลยมาถึงถนนสามเลนนะครับเนืองแน่นไปด้วยมวลชนนะครับ นี่ครับ
ครับคุณผู้ชมครับจนถึงตอนนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ
แม้มวลชนจะเนืองแน่นเต็มหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าแล้วนะครับ
ก็ยังมีมวลชนบางส่วนที่ทยอยเข้ามาเติมอย่างเรื่อยนะครับ
จนทำให้พื้นที่แห่งนี้ ไม่พอจนทำให้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
มวลชนเนี่ยต้องลงมาปิดถนนเพิ่มนะครับแต่ว่าสถานการณ์ณตอนนี้
มวลชนก็ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยการเปิดถนน
หนึ่งเลนเหมือนเดิมนะครับเพื่อให้ อ่าคนที่ใช้ ถนนเส้นนี้นะครับ
เดินทางสัญจรไปได้ตามปกติครับและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดครับ
ผมจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากห้างสรรพสินค้า
เซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ ขอบคุณครับคุณจิรายุทธ์ครับ
วันนี้ก็เป็นการชุมนุมในแต่ละจุดนะฮะทั้งกรุงเทพกับต่างจังหวัดนะครับ
ไม่ได้เป็นการนัดชุมนุมใหญ่โดยแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมแล้วก็กลุ่มเยาวชนปลดแอกนะฮะ